นี้มีแต่ข่าวที่อยู่ในความสนใจของคุณผู้ชม

ตำรวจโทยิงกรสสิ เจนุช
ทำร้ายอดีตทหารรับใช้

เธอยืนเฝ้าฉันจนกว่าฉันจะหลับนะ
เดินบ้างได้นะตีห้ากว่า สรุปคนทำงานทุกวัน ที่ไหน

วันนี้ต้องการทราบตัวเลข
ใครไม่ดีจะไล่ออก

แต่ก่อนอื่นเขียนหัวข้อที่จะสั่งเสร็จยัง

ออก ว่าเนี่ยมึงจะแก้ปัญหาเนี้ยมึงยังไง
ลุกขึ้นมา มานวดให้พวกเราตอนไหน
นอนเฝ้าเป็นงานอย่างนี้ไม่ได้นอน
เดี๋ยวค่อยไปดูเถอะคุณรัก
ทุกคนนี้ตื่นมาเงินหกโมง
มันมองไม่เห็นนะคะพี่ ไม่เป็นไร
เมื่อเสร็จแล้วก็ยังเหมือนเดิม ค่ะ การเนี่ยคุณดูเวลาเนี่ยติดไปเลย

โอ้โหไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีครับ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้ความยาวห้าสิบสี่นาทีสิบแปดวินาที
สิบตำรวจโทยิงกรศศิบังคับให้นางสาวเอผู้เสียหายยืนเฝ้าจนกว่าเธอจะหลับสนิท

คุณกันจอมพลังพานางสาวเอผู้เสียหายไปแจ้งความเอาผิดกับนายคมสิทธิ์

คมสิทธิ์ในรายงานข่าวบอกว่าเป็นแฟนของสิบตำรวจโทหญิงกรศศิ
อีกหนึ่งข้อหาฐานความผิดค้ามนุษย์
คือเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากนางสาวเอลาออกจากราชการแล้วนะครับ
นายคมสิทธิ์ก็ยื่นข้อเสนอให้เข้าทำงานในบริษัทรับเหมา
ทำหน้าที่อะไรอะมาดูแลลูกค้ามาประสานงานลูกค้าดูแลลูกน้องดูแลบัญชีค่าใช้จ่ายของบริษัทมา
แล้วก็ให้ทำงานที่บ้านสิบตำรวจโทหญิงกรศศิด้วย นะทำคู่กันไปเลยเธอ
ให้ค่าจ้างวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทผ่านไป สี่ เดือนได้เงินพันกว่าบาทครับ
ทำไมอะคมสิทธิ์อ้างบอกว่าก็คุณทำงานไม่มีประสิทธิภาพนี่นางสาวเอ
ที่แจ้งความไว้ในพื้นที่สภชะอำกับสภหัวหินทำให้เธอรู้สึกกลัว
จังหวัดราชบุรีนะครับ
ขณะที่เพจบิ๊กเกรียนคุณผู้ชมมาเร็วมาเร็วมาดูนะ
คุณผู้ชมเข้ามา เข้ามายัง
เพจบิ๊กเกรียนครับโพสต์ภาพป้ายสลักชื่อสิบตำรวจโทยิงกรศศิ
คู่กับสวทอทง มายังมายังมาดูยังขอดูหน่อย อ่า
ทอทงนะทำบุญด้วยกันกับวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรียอดเงินแสนสอง ครับ
เจ้าอาวาสวัดออกมาชี้แจงบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่ครอบครัวของ
สิบตำรวจโทยิงกรศาสิมาทำบุญเป็นประจำกว่าสิบปีมาแล้ว
เห็นสิบตำรวจโทยิงกรศาสิมักจะมาทำบุญกับคุณแม่เสมอ
ทุกครั้งก็พาทหารหญิงรับใช้มาด้วย หรือไม่ก็ให้ทหารหญิงรับใช้
มาทำบุญแทนทุกครั้งมาท่านบอกว่าก็เห็น
นางสาวเอหน้าตาปกติดีไม่ได้เศร้าไม่ได้หมอง
หรือไม่ได้ถูกทำร้ายอะไร ส่วนการบริจาคเงินคู่กับสวททงล่ะ
ท่านบอกว่าไม่เคยเห็นมาที่วัดนะ ไม่เคยเห็นมา ที่วัด เหรอคะอ๋อเหรอมาแต่ชื่อ
แต่การใส่ชื่อใครในป้ายมันก็เป็นความประสงค์ของผู้บริจาค
จะใส่ชื่อใครก็สุดแท้แต่ท่าน นะไม่ได้ถามว่าเงินบริจาคเอามาจากไหนอย่างไร
คือที่เรานำเสนอเราไม่ได้บอกว่า กรศศิกับสวท่านเนี่ย อืม
มีความสัมพันธ์อะไรกันแต่แค่มันเป็นป้ายที่มันขึ้นมา
ปรากฏชื่อสองท่านนี้อยู่ด้วยกัน
คือมันไม่ได้บ่งบอกเรื่องความสัมพันธ์ในป้ายนี้แต่แค่แต่แค่
แล้วดอมกับปุ้ยถ้าไปทำบุญด้วยกันสมมุติไปทำบุญบริจาคอย่างนี้

ก็สมมุติผมไปคนเดียวพี่ปุ้ยไม่ได้ไปแต่พี่ปุ้ยฝากตังค์มา
หรือว่าผมเห็นว่าพี่ปุ้ยช่วงนี้อาจจะดูมีเรื่องไม่ค่อยดีในชีวิต
ผมใส่ชื่อทำบุญไปให้ด้วย ก็เป็นแบบนั้นก็เป็นได้ก็คิดได้ อืม

ครับ ค่ะแต่คนตั้งข้อสังเกตกันเยอะนะ